ปรากฏว่าคงมีความแค้นฝังหุ่นกับท่านกำนัน

ไปดูไฟโอ้โหดูไฟ

บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้นครับที่บ้านโพนทรายตำบลสำโรงอำเภอนาเชือก
จังหวัดมหาสารคามช่วงเย็นของ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ใช้รถดับเพลิงแปดคันด้วยกันนะฮะระงับเหตุ
โอ้โหฉีดอยู่ตั้งสองชั่วโมงกว่าไฟจะสงบ
มันไม่เหลือสิครับสามหลังไปหมดเลยฮะ
ต้นเพลิงเนี่ยเป็นบ้านของนายอดีศักดิ์ทบวงศรีกำนันตะบนสำโรงนะครับ
แล้วก็ที่เกิดเหตุเนี่ยตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านไปนากันหมด
แต่มีคนเห็นเห็นใครอะนี่ครับคุณผู้ชม ดูภาพมุมสูงฮะ
นี่แหละครับไหม้หมดเลย คือนายเห็นนายวุฒิไกรเทียวดา
อายุสามสิบห้าปีเดินถือขวดน้ำมันเข้าไปในบ้าน
พอเดินออกมาไฟลุกตั้งแต่ชั้นสองลงมาเลย
จากนั้นไฟก็ลามอย่างรวดเร็วนะครับไปติดบ้านข้างอีกสองหลัง
แล้วก็ลามไปไหม้ห้องครัวของบ้านนายวุฒิไกรนะครับ
ที่อยู่นะครับหลังบ้านกำนันด้วยนั่นแหละ
นายอดีศักดิ์กำนันตำบลสำโลงเล่าบอกว่าวุฒิ
เพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำในข้อหาฆ่าคนตาย
จริงสารท่านสั่งจำคุกสิบสี่ปีนะแต่ติดจริงสี่ปี
โทษออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วซึ่งบ้านของนายวุฒิไกรเนี่ย
อยู่หลังบ้านกำนันใช่ไหมล่ะคือกำนันก็เคยว่ากล่าวตักเตือน
เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดไปเพราะเขามีอาการหลอน

ทำให้วุฒิไกรคงจะแค้นฝังหุ่นล่ะ
จากเหตุการณ์นี้ครับก็เรียกร้องให้หน่วยงานรัฐ

นี่แหละเพราะยาเสพติดไฟเลยไหม้บ้านแบบนี้

แล้วมัน ก่อความวุ่นวายในหมู่บ้านอยู่ประจำ
แล้วเมื่อเจ็ดแปดปีที่ผ่านมา
มันปาดคอคนแล้วมันก็เข้าคุกไป

แต่ทำไมถามว่าได้ออกมาไวจัง
ปีกว่าได้ออกมารัฐบาลไทยมันเป็นยังไง
ไหนบอกว่าติดคุกตลอดชีวิตยี่สิบปี

ออกมาแล้วมันไม่ถึงสี่เดือน

มันมาเผาบ้านผมเพราะว่ามันฝังใจกับผมอยู่แล้ว
เพราะว่าผมไปจับมันบ่อย
แล้วไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำขึ้น

เวลามันทะเลาะกับพี่ชายทะเลาะกับใคร

ก็ไปจับไปอะไรมันพวกนี้แหละ
ทำให้มันฝังใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยหลอนมั่ง
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างของผมมันเป็นของมันหมด

ก็เกิดจาก พวกสิ่งเสพติดเนี่ยทำให้มัน ประสาทหลอน
แล้วทีนี้มันก็ฝังใจกับผมที่ผมไปทำ
มันมันพยายามที่จะทำมันจะเผาบ้านผม
แต่มันทำให้คนอื่นเสียหายอีกสองหลัง
ก็เสียใจอยู่ที่มันเป็นอย่างนี้ ที่กำนันเคยว่ากล่าวตักเตือนเรื่องยาเสพติดไปตำรวจนาเชือกเขาก็คุมตัววุฒิไกรไปไปตรวจสารเสพติดแต่ไม่เจอนะครั้งนี้นะนะครับแต่ก็ให้การวกวนไปมาแต่ยอมรับว่าเขานี่แหละเผาบ้านกำนันจริงๆนะครับก็สาเหตุคงมาจากความโกรธแค้นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาวางเพลิงดำเนินคค่ะดีต่อไปครับ